มาถึงเวลาที่หลายท่านรอคอยอยู่
หลายคนส่งข้อความมาในเฟซบุ๊คผมว่าทำไม
รอบนี้ไม่เห็นมีตัวเลขบอกเลย พิมพ์แล้ว
พิมพ์อยู่เนี่ยฮะเสร็จแล้วแต่ว่าอ่านให้ฟังก่อน
ใครจะบอกมันก็ไม่เท่ากับการที่เรามองเห็นด้วยตาตัวเอง
เพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับดวงของเราเอง

ต้องวันนี้เดี๋ยวให้คุณสองคนช่วยผมเล่าด้วย

และให้คุณผู้ชมมองให้ดีเพราะเราจะไม่บอกว่ามันคือเลขอะไร

เริ่มที่แรกครับพาไปที่วัดสว่างอารมณ์นะฮะ
ได้ไหมว่าท่านอาจารย์แป๊ะทำพิธีทุกครั้งเลยก่อนออกรางวัล
เรียกว่าเปิดขุมทรัพย์รับโชคพระเงินพระทองทิ้งทวนก่อนสิ้นปี
ก็มีบรรดาผู้ที่ศรัทธาร่วมกันทำพิธีแน่นวัดเริ่มขึ้นตอนหนึ่งทุ่ม
ประกอบพิธีสองชั่วโมงครับจากนั้นทุกคนก็เอาแบงค์ยี่สิบนี่แหละที่ติดตัวมา
ไปใส่ที่หน้าตักของพระเงินพระทองแล้วก็แลกกับแบงค์ของคนอื่นที่วางไว้ก่อน
แล้วนำเลขที่ได้ไปเนี่ยเลขท้ายไปซื้อไปเสี่ยงโชคกับแผงลอตเตอรี่
ซึ่งในวัดก็มีพ่อค้าแม่ค้าหนึ่งร้อยกว่าแผงไปตั้งขายกันอยู่
ซึ่งแน่นอนทุกคนที่ได้ไปเลขมันก็ไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับดวงว่าเราไปแลกได้อะไรมา
เราเลขของเราไปแลกเลขอะไรมาอะไรแบบนี้ก็จะมีคนที่โชคดีบ้างคนที่ไม่ดีบ้างก็ปะปนกันไป
อันนี้ก็คือที่วัดสว่างอารมณ์นะฮะ
ขณะที่ก่อนหน้านี้ช่วงบ่าย อาจารย์แป๊ะก็ทำพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชคเปิดโชครับทรัพย์
ขอโชคขอลาบจากพ่อปู่ศรีสุโธพญานาคาราชแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมา
ศรัทธาก็เข้าร่วมเนืองแน่นเลยนะคะมีกล้วยน้ำว้ามีมะพร้าวใส่ถาดมาเป็นเครื่องบูชากันเต็มเลย
ใช้เวลาบวงสวงสองชั่วโมงเหมือนกันจากนั้นพาไปรูปลูกแก้วสารพัดนึกนี่
อยู่ด้านหน้าองค์พ่อปู่แม่ย่าเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นลูบเสร็จปุ๊บเข้าคิวล้วงไข่ในหายทองคำ
เสี่ยงเซียมซีนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคหลายคนเขาพูดกันหนาหูว่าได้มานักต่อนักแล้วจ้ะ

ไม่บอกเลย เขาบอกมันเดี๋ยวมันเคลื่อนลูกเอ้ยก็เลยไม่ได้บอกมาชาวบ้านบอกว่าอย่างนั้นนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวข่าวต่อไปดิฉันอยากให้ทุกคนเงยหน้ามองหน้าจอ
บางทีแม่บ้านทำกับข้าวเตรียมข้าวเช้าอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวดูข่าวนี้กันหน่อยคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีขันน้ำมนต์ไง
เราพาคุณผู้ชมไปที่เกาะคำชโนธที่วังนาคินอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดร
เขาก็ใช้ช่วงหยุดปีใหม่เนี่ยค่ะไปขอโชคขอลาบอุ้ยดูสิ
คนเยอะคนแน่นมากนะ แล้วรถเนี่ยติดยาวเหยียดหลายกิโลเลย โอ้โฮ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าจะไปถึงเกาะคำชโนธ
แต่คนก็ยังไม่ย่อท้อค่ะคือคนที่ศรัทธา
เขาก็ตั้งใจจะไปเข้าคิวกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่
ส่วนจุดที่คนสนใจค่ะคือจุดบวงสวงที่พ่อจ้ำ
ทำขันน้ำมนต์ให้กับเจ้าภาพที่เขามาทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชค
นี่เป็นขันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคุณทัศนัยคุณรัชพรคุณผู้ชม

ไปวิเคราะห์กันค่ะ ว่าเอ๊ะมุมที่เห็นนี้เอาเห็นเป็นเลขไทยเห็นเป็นเลขอาราบิก

ถูกต้องพาไปดูเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้ว
มีคนเขาทำโต๊ะกินข้าวให้กับนักเรียน
ปรากฏว่ามันเป็นหน้าเขาบอกว่าเป็นหน้าของแม่นางไม้
โผล่ขึ้นมาบนกระดานหน้าโต๊ะกินข้าวของนักเรียน
อยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็เลยเป็นเสียงล่ำลือกันไป

กลายเป็นแหล่งขอโชคขอลาบใหม่ของหมู่บ้านไปเลยครับ
หลังรู้ข่าวว่ามันมีเหตุการณ์นี้ปรากฏขึ้นมา
นายรุ่งโรธเพชรคงทองช่างไม้ต่อโต๊ะกินข้าว
เขาบอกว่าเฮ้ยโต๊ะตัวที่สิบเจ็ดเนี่ยนะมันแปลกฮะ
จริงแล้วความกว้างของโต๊ะหกสิบเซนยาวหนึ่งร้อยสิบแปดเซน
อันนี้คือตัวเลขทั้งหมดนะฮะโต๊ะตัวที่สิบเจ็ดนะครับ
จากไม้สักเรือนไทยเก่าที่เขาเอามาจากจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ไปทำเป็นโต๊ะกินข้าวให้กับนักเรียน
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาฝันมีผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง
แต่งชุดไทยโบราณสีทองมาบอกให้เก็บโต๊ะตัวที่สิบเจ็ดเอาไว้นะ
แล้วจะโชคดีเขาก็เอ๊โต๊ะตัวที่สิบเจ็ดมันมีอะไรทำไมต้องเก็บเอาไว้
พอรุ่งเช้าก็เลยไปดูตามคำฝันว่าโต๊ะตัวที่สิบเจ็ดมันคือตัวไหน
พอไปพ่องอ่าไปเขาเรียกว่าไปไปเพ่ง ไม่ใช่พ่องไปเพ่งตาดู ไปเพ่งตาดูที่โต๊ะ กลับเห็นหน้าคล้ายกับผู้หญิงปรากฏขึ้นมาบนโต๊ะไปเพ่งดู
ใช่คือมันมีเหมือนเป็นตาสองข้างมีจมูกมีปากแบบนี้
แล้วผู้หญิงเหมือนกับผู้หญิงในฝันที่เขาฝันเลยคุณทัศนัย
ทีนี้พอเขาเห็นว่ามันเป็นตาผู้หญิงใช่ไหม
ก็เลยเอาโต๊ะนี้ไปไว้ใต้ต้นมะขามแล้วก็เอาหลังคามาสร้างเป็นสารชั่วคราว
ให้กับเจ้าแม่ก็เลยเรียกว่าเป็นเจ้าแม่สักทอง

ทำให้เลขที่มันเกี่ยวข้องก็คือเลขตัวที่สิบเจ็ดความกว้างหกสิบเซนความยาวหนึ่งร้อยสิบแปดเซนอะไรอย่างนี้
ชาวบ้านก็เลยไปไปดูแล้วก็อะไปซื้อตามความเชื่อแต่บางคนเขาก็ไปเพ่งดูเขาก็เห็นเลขอื่น

เอาจริงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทางวิทยาศาสตร์คนก็จะบอกว่ามันก็เป็นลายไม้มันก็เป็นตาไม้ปกตินี่แหละ
เขาก็ตีความเป็นตัวเลขก็ตีกันไป

ยังอยู่ที่สุพรรณบุรีค่ะคุณผู้ชมพาไปวัดไผ่แขกที่อำเภอเมืองกันหน่อย
ประชาชนเขานำพวงมาลัยดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด
หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
กระซิบข้างหูขอโชคขอลาบ
เมื่อวานนี้ค่ะมีคนสมหวังขอโชคลาภสำเร็จ
นำผ้าขาวม้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผืนมาถวายแก้บนกันด้วยนะ
วิเคราะห์ตัวเลขกันอย่างตั้งอกตั้งใจเลยทีเดียว
นี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะ
จุดต่อไปพลาดไม่ได้อีกเหมือนกัน

ได้เลขอะไรออกมากี่ตัวเลขกี่ใบก็เอาไปเสี่ยงกันเองแล้วกันนะคะ
ส่วนจุดสุดท้ายคือสารแม่ตะเคียนทองสบายทิพย

แป้งลูกคืออะไรอะ ไปรูปไปรูป

เอาไว้ให้ในเฟสบุ๊กแฟนเทคของไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐทีวี

ใช่ อย่าลืมคุณผู้ชมคะเข้าไปดูนะคะ

เอาจากสุพรรณไปอีกหนึ่งสุค่ะ
ที่สุรินทร์ชาวบ้านเขาเอาดอกไม้ทูบเทียนขันห้า
ไปที่บ้านเลขที่นี้เอาบ้านเลขที่ก่อนคุณ

จดไว้ก่อนบ้านเลขที่ห้าสองสามค่ะ ห้าสองสาม
บ้านเลขที่ของนางสาวชิดชมัยชูกล้า

จอมปลวกปู่ตา
เจ้าของบ้านและชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่าเนี่ย

เอาแป้งมารูปไลค์ได้ไปหลายงวดแล้ว
แล้วงวดนี้เขาก็บอกว่าได้มาสี่ซ้าห้าเลขเหมือนกันนะ
ทีนี้เจ้าของบ้านเจ้าของ

ย้ายที่ขึ้นไปทั่วบริเวณบ้านมานานหลายปีแล้ว
ใครมาขอโชคก็ได้โชคลาภไปตามกัน

คนมาส่งของที่บ้านเนี่ยเปิดดูแผนที่ใช่ป่ะเปิดดูใน จี พี เอส พอขยายดูขยายรูปดูอะค่ะ ครับ
ปรากฏว่าเฮ้ยคนมาส่งของตกใจเลยอะ
เพราะว่าเห็นสองตายายยืนอยู่ที่จอมปลวก
แล้วก็โทรศัพท์มาถามเจ้าของบ้าน
สองตายายโทรมาหาเจ้าของบ้าน
คนส่งโทรมาหาเจ้าของบ้าน

ใช่บ้านที่มีสองตายายยืนอยู่ข้างจอมปลวกหรือเปล่า

เฮ้ยที่บ้านนี้ไม่มีตายายอยู่ไม่มีผู้สูงอายุอยู่นะ

เออและทีนี้เจ้าของบ้านยังไม่เชื่อ
เมื่อคนส่งของมาถึงปั๊บ

นึกออกไหมคุณแล้วมันก็จะเห็นภาพอะไรอย่างนี้
แต่พอมาเปิดให้ดูปั๊บไม่เห็นสองตายายอยู่แล้วอะ โอ้ เออก็ขนลุกกันไป ใช่ เออ นั่น ก็ไม่ได้แคปเอาไว้ตั้งแต่แรกเนาะ เออนะครับอะ อันนี้เขาก็ไปเอาเลขที่วงเลขที่บ้านอะไรก็ว่ากันไป นะฮะอะเรามา ใช่ค่ะ
ท้ายกันที่วัดลุ่มพระอามรามหลวงอำเภอเมืองระยองครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีการทำพิธีถวายพานพุ่มศักระ
และบวงสวงดวนพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
เนื่องในวันปราบดาพิเศษครบรอบ สองร้อยห้าสิบสอง ปี
โดยจัดพิธีที่ต้นสดือใหญ่สตือ
จุดรวมไพร่พลภาคตะวันออก
แล้วก็พระองค์ทรงผูกช้างที่ใต้ต้นสตือต้นนี้ครับ
แต่ว่าที่มันฮือฮาในโลกโซเชียลก็คือว่า
สตือต้นนี้ออกดอกบานสวยงาม
ชาวบ้านก็เชื่อว่าเมื่อสตือออกดอกเมื่อไหร่มัน
จะนำโชคมาให้เมื่อนั้น
เขาก็เลยเอาวันที่ที่ทำพิธีคือ
แล้วก็วันครบรอบ สองร้อยห้าสิบสอง ปีใน
พิธีปราบดาพิเศษนั่นเองนะครับ
ก็นำมาฝากกันในวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันนี้
พศเก่าพศใหม่มันก็เป็นเลขดังเหมือนกัน
ก็ว่ากันไป ใช่ ใช่ใช่เขาพูดถึงกันอยู่เหมือนกัน
แต่ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ที่